นักเรียนอาชีวะอายุสิบหกปีที่เสียชีวิต

จี้เหล็กร้อนซ้อมจนตาย
นี่เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เราต้องตาม

มีรอยฟกช้ำตามร่างกาย

แล้วในพิธีชาปนกิจโอ้โหเพื่อนมาร้องเพลงส่งดวงวิญญาณครับ
นี่ครับเพื่อนมาเล่นกีต้าร้องเพลงเราและนายนะครับ
ของพี่เสกโลโซนะครับในพิธีชาปนกิจน้องอาชินะครับ
อายุสิบหกปีนะครับที่วัดคลานนกอำเภออุทัย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตนะครับป้าของน้องเนี่ย
เนื้อหาประมาณว่าหลานชายเรียนอยู่สถาบันอาชีวะแห่งหนึ่ง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีรุ่นพี่ซึ่งจบการศึกษา
หลอกให้ไปทำกิจกรรมรับน้องจนโดนทำร้ายเสียชีวิต
และมีผู้ใหญ่ให้ปิดข่าวโดยอ้างว่าหลานจมน้ำ
แต่ที่เกิดเหตุมันพบว่าเป็นป่าไผ่นะคุณผู้ชมนะฮะเนี่ยป่าไผ่
แล้วก็มีมีต้นกล้วยนะครับแล้วก็มีบึงน้ำเป็นที่ดินของ
ผู้ปกครองหนึ่งในรุ่นพี่ที่ชวนกลุ่มผู้ตายเนี่ย
ไปรับน้องแล้วมีหลักฐานในแชทนะครับ
เป็นข้อความที่กลุ่มวัยรุ่นหกคนแจ้งรุ่นพี่ว่า
กำลังเดินทางไปทำกิจกรรมนะครับซึ่งน้องอาชินะฮะนะครับ
รวมอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็มีภาพน้องอาชิกับเพื่อนรวมหกคนเนี่ย
มีถอดเสื้อสี่คนเห็นไหมถอดเสื้อสี่คนสวมเสื้อสองคน
คาดว่านี่คือภาพสุดท้ายก่อนเสียชีวิตครับ
พ่อและแม่ของน้องอาชิเล่าบอกว่าลูกชายเนี่ย
เรียนอยู่ปวชปีหนึ่งแผนกช่างก่อสร้างสิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ยโทรมาหาแม่
ขออนุญาตไปเที่ยวกับเพื่อน กระทั่ง สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ
ก็ถ่ายรูปส่งข้อความนะครับส่งแชทมาบอกแม่บอกว่า
หนูนั่งเล่นอยู่บ้านเพื่อนนะซึ่งนั่นแหละครับเป็นข้อความสุดท้าย
ช่วงบ่ายคุณแม่ได้รับโทรศัพท์แจ้งข่าวร้ายครับนะฮะ
แต่ตอนแรกบอกว่าน้องอาชิเล่นน้ำแล้วมีอาการชักนะครับ
จึงรีบไปโรงพยาบาลแต่พอไปโรงพยาบาลลูกเสียชีวิตแล้วนะครับ
สาเหตุเขาบอกว่าหัวใจล้มเหลว แต่สิ่งที่พ่อที่แม่ข้องใจ
คือรุ่นพี่ที่แจ้งว่าน้องจมน้ำอะแต่ทำไมตามตัวลูกฉันน่ะนะครับ
มีรอยถูกไฟจี้มีรอยของแหลมถูกแทงที่หน้าอก
มีรอยฟกช้ำหลายแห่งเลยจนเพื่อนของลูกที่เหลือเนี่ยนะครับ
ยอมรับออกมาว่าบอกว่าโดนรุ่นพี่รับน้องแล้วทำร้ายครับ
แต่บังคับไม่ให้พูดความจริงครับฟังแม่ฟังพ่อฮะ
น้องเขาก็ยอมรับสารภาพที่ที่โดนกระทำหกคนนะครับ
ยอมรับสารภาพว่ามีการรับน้องมีรุ่นพี่เก้าคนที่ร่วมการกระทำรับน้อง
แล้วก็ มีการทำร้ายร่างกาย รู้ว่าใครกระทำอะไรบ้าง
แล้วก็อยากจะให้แบบลงโทษในทางคดีให้ให้มันถึงที่สุด
อยากให้แบบปัญหาอย่างนี้หมดไปสักทีครับ
ผมผมไม่อยากให้ไปเกิดกับลูกคนอื่นอีก
นางสาวมะยุรีศรีระบุตรนะครับ
ท่านผู้อำนวยการสถาบันอาชีวะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ท่านก็แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือเยียวยานะครับ
ติดตามเรื่องการประกันภัยตามสิทธิของนักศึกษา
ยืนยันว่าสถาบันไม่มีนโยบายในการทำกิจกรรมรับน้อง
แต่ก็ทราบมาว่าเป็นกลุ่มรุ่นพี่ที่ทั้งจบไปแล้วและยังไม่จบเนี่ย
แอบจัดกิจกรรมก็ส่งข้อมูลให้กับตำรวจแล้วเช่นกัน
ล่าสุดตำรวจสพออุทัยครับเรียกตัวรุ่นพี่นะครับ
เขาบอกว่ามีชื่อแก๊งด้วยนะ
แก๊งก่อสร้างบึงพระรามเก้าคนมาสอบสวน
ซัดกันนัวครับไม่หมายถึงต่อยกันนะ ไอ้นั่นทำ
เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับผู้ตายนะ
ขณะเดียวกันหากพบว่าเสียชีวิตเพราะทำกิจกรรมรับน้องนะครับ

ก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบในคดีนี้นี่ครับ